นี้มีข่าวเยอะเลยให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
มาดูเรื่องราวของบุคลากรทางการแพทย์กันก่อนนะครับ
น่าเห็นใจนะคะคือปฏิบัติงานกันหนักค่ะ

แล้วมันก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ค่ะ
ขณะที่พยาบาลสามคนกำลังจะช่วยพลิกตัวผู้ป่วยโควิด
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูพร้อมกันค่ะ

ใช่หงายหลังตึ้งเลยนะคะ
ซึ่งแอคเคาน์สุรายานะคะ
คนที่แชร์ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณเดือนที่แล้ว
ตอนที่พยาบาลสามคนกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในห้องแรงดันลบ
ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการ

ตัวเธอรวมถึงเพื่อนพยาบาลสองคนเนี่ย

ต้องเปลี่ยนท่านอนให้เป็นนอนคว่ำ
คือปกติจะต้องใช้เจ้าหน้าที่ประมาณห้าคน

แล้วปรากฏว่าช่วงนี้เคสโควิดเยอะเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็มีจำกัดนะคะ
เลยต้องทำงานกันแบบต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วก็ทุลักทุเลแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ

พยาบาลคนหนึ่งพลาดท่าก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นดูสิ

หงายหลังตึ้งนั่งลงไปกับพื้นแบบนี้ค่ะ
คงเกิดจากเรื่องของการอ่อนล้าอ่อนแรงด้วยล่ะคุณนะ

ขนาดเราแค่ใส่หน้ากากอนามัยเราบางทีเรายังอึดอัดเลย
แต่คุณหมอพยาบาลใส่ชุดเต็มที่แบบนี้นะครับ

ค่ะเพราะว่าพยาบาลคนนี้ที่ล้มลงไป
เธอก็บอกว่าตัวเธอน่ะพักผ่อนน้อย

ตอนที่เธอล้มลงไปตัวเธอยังมีสติ
ไม่ได้เอาหัวลงไม่งั้นคงเจ็บรุนแรงมากกว่านี้นะคะ

ก็หลังจากนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อ
แล้วเธอก็โพสต์การทำงานของเพื่อนพยาบาล

รักมีอีกหลายคลิปเลยนี่นี่ใช่ค่ะ
ก็เป็นภาพที่สื่อความหมายว่า
ตอนนี้พวกเราพยาบาลเนี่ย
ยังมีกำลังใจนะที่จะสู้กับโควิดต่อไป
กว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
นี่เห็นไหมคะก็มาเต้นน่ารักแบบนี้
เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนจริงค่ะ